อันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของเจลีกกันบ้างนะครับ
รสินแดงดาวันนี้มีโอกาสลงเป็นสำรอง
แล้วก็ทำให้ซานเฟชเช่เก็บสามคะแนน

นะครับ เกมนัดที่สิบสี่ของเจลีกญี่ปุ่นครับ
จ่าฝูงครับบุกไปเยือนเวตาเซนได

ขึ้นนำจากฝูงหนึ่งศูนย์ครับ

บุกหนักแล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกสามนาที

เดียสินนี่ลงมาทีหกสิบสองนะครับ

ลูกนี้ก็ดื้อกว่าครับ
แหวกแนวรับเจ้าบ้านเข้าไป

ลูกที่สิบในซีซั่นนี้นำเป็นดาวสันโวของลีก

ก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไป

ออกสตาร์ทเกมไปสิบนาที

บอลชนคานนะครับจากจังหวะแรก

เปิดมาโอ้โหมง
ลูกนี้นี่คมจริงครับ
เสียบเสาเลยครับ สองศูนย์ครับ

ขยับขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดมีสิบเก้าคะแนน

รองจ่าฝูงเวลาบ่ายสองนะครับบ่าย

เสมอกับอุบลยวนทีไป